ตีกันดิฉันว่าในช่วงปลายปีแล้วก็ยิ่งวันนี้
ตำรวจจะต้องเพิ่มกำลังในการเฝ้าระวังเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
เพราะว่ายังมีการก่อเหตุอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดกลางดึกที่ผ่านมาแถวย่านบางบอนคุณผู้ชมตีกันเหมือนกันค่ะ
คราวนี้เป็นวัยรุ่นชาวเมียนมายกพวกไล่ตีกันนะคะ
รุมทำร้ายจนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยฝ่ายคู่อริเนี่ยสลบไปเลยค่ะ ฮะ
โอ้โหไม่ยั้งเลยค่ะที่เห็นนอนอยู่นั่นคือสลบนะ
หมดสติไปเลยอะคนที่ขับเนี่ยเนี่ย
แล้วเกิดขึ้นริมถนนแบบนี้เลยนะคะ ไม่ไม่มีโอกาสได้สู้เลย
ไม่มีโอกาสได้เงยเลย คือคนที่เห็นเหตุการณ์คือคุณพงศกร
แล้วก็ถ่ายคลิปเอานี้เอาไว้นะคะตอนประมาณทุ่มครึ่ง
ที่ริมถนนบางบอนหนึ่งซอยสิบหก
คือเขาบอกได้ยินเสียงเหมือนคนตีกันเขาเลยออกมาดู
วิ่งไล่กันมาตั้งแต่สนามเตะบอลนะคะแล้วมาหยุดหน้าบ้านเขา
แล้วลุมกระทืบกันแบบนั้นสักพักนึงก็เอาขวดเบียร์เนี่ย
จนกระทั่งมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งจอดลงมาดูผู้บาดเจ็บถึงได้สติแล้วก็ลุกขึ้นมาค่ะ
นี่ลุกขึ้นมาแล้ว อ่านะครับอ่า
เมื่อคืนเนี่ยมีพวก พวกเขามาวิ่งจากทาง วิ่งมาทางสนามบอลฝั่งนู้นวิ่งเข้ามากูเข้ามา

คนหนึ่งวิ่งไปทางนู้นอีกคนหนึ่งวิ่งเข้ากลางถนน
ผู้ทำร้ายมาประมาณสี่สามสี่คนวิ่งล้อมกันเขาวิ่งล้อมเขาไว้
ตรงนี้เกิดมาสองรอบครับพี่รอบแรกน่าจะเป็นที่สนามบอล

แล้วก็มาทะเลาะกันป้ายรถเมล์ต่อ
แล้วก็มาทะเลาะหน้าร้านอีกรอบหนึ่งครับพี่
เขาจะมีปัญหาอะไรกันมาก็ไม่ทราบนะคะ
แต่ว่าที่แน่มันเป็นปัญหาของคนแถวนี้ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าเจอประจำนะคะ
ตีกันแบบนี้เนี่ยสองรอบแล้ว

เวลาคนเขานอนอยู่หรือคนที่อยู่แถวนั้น

แล้วก็รู้สึกรำคาญมากนะคะ
คนผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นชาวเมียนมา

แล้วก็พอตกเย็นเขาจะชอบเตะบอลกัน

ก็เป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันแบบนี้อยู่บ่อย
คนแถวนี้ก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยนะคะ